เรื่องของผู้ที่ติดอยู่ทั้งสิบสามคน
หนึ่งในนั้นที่มีการพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามตอนนี้

โค้ชเอกเป็นผู้ที่พาทั้งสิบสองคนเข้าไปในถ้ำ

แรกก็มีการพูดถึงนะคะ
ตอนนี้ก็มีการไปให้กำลังใจโค้ชกันด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าไปโทษตัวเองเลยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าโค้ชอยู่ข้างในเองก็เสียสละนะคะ
ช่วยเหลือเด็กดูแลให้มีวิธีการเอาตัวรอด

ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จะเห็นว่าภาพทุกคนเนี่ยร่างกายซูบผอมอย่างเห็นได้ชัดค่ะ

คนนี้เนี่ยค่ะที่ใส่เสื้อแขนยาวสีกรมเนี่ยนะคะ
คือถ้าเทียบกับภาพก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย

ตอนนี้ก็สู้ผอมลงไปตามสภาพร่างกาย
โค้ชเอกนายเอกพลจันทวงศ์อาการน่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าโค้ชเอกเนี่ยผอมซูบ
แล้วก็ดูเหมือนว่าไร้เรี่ยวแรงมากที่สุดในกลุ่ม
โค้ชเองก็มีสีหน้าแล้วก็ท่าทางดูเหมือนจะเครียดมาก
เพราะว่าเป็นผู้ดูแลเด็กแล้วก็แบกรับความหวังของผู้ปกครองเอาไว้
ง่ายก็คือโค้ชโตที่สุดนั่นแหละ
แล้วก็เรื่องของการตรวจร่างกายผลตรวจอย่างละเอียดออกมาแล้ว
ทั้ง สิบสาม คนเนี่ย สิบเอ็ด คนเป็นสีเขียวคืออาการปลอดภัย

แล้วหนึ่งในสองคนนั้นคือโค้ชเอกนั่นเอง
แล้วก็คงจะกังวลนะนะว่าถ้าออกมานอกถ้ำแล้วเนี่ย
จะมีแรงกดดันต่างนานานะคะ
แต่ก็อยากจะบอกเลยว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยไม่มีใครโกรธ

เพราะว่าเขาเองก็ดูแลเด็กได้อย่างดีมากนะคะ
ที่เสียสละน้ำแล้วก็อาหารให้กับเด็กทั้งหมด

ทำให้ทั้งสิบสองชีวิตรอดได้โดยปลอดภัย
คือโค้ชเอกบอกแบบนี้คือสอนเด็กให้นอนนิ่งอยู่กับพื้น
ฝึกสมาธิให้นั่งสมาธินิ่งโดยไม่ขยับตัว
เพื่อที่จะประหยัดพลังงานในตัวเองเนี่ยนะคะ

ประทังชีวิตอาศัยน้ำที่หยดลงมาจากผนังถ้ำกินเท่านั้นค่ะ
ซึ่งกระแสในโลกออนไลน์ต่างแสดงความชื่นชม
พร้อมกับให้กำลังใจโค้ชเอกที่ดูแลเด็กได้เป็นอย่างดี
รวมถึงขออย่าให้โทษโค้ชเอกนะคะว่าเป็นความผิดของตัวเองค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าหลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงสภาพจิตใจของโค้ชมาก
เพราะว่าอาจจะโทษตัวเองที่พาเด็กๆมาติดในถ้ำหลวง
อย่างรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนายธวัชชัยไทยเขียวออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยค่ะ
ว่าสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดตอนนี้
เขาบอกว่ากลัวว่าโค้ชเอกจะโทษตัวเอง
และสำนึกแบบสำคัญผิดไปนะคะว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของตนเอง
และไม่ยอมยกโทษให้ตนเอง
จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ทำร้ายตัวเองได้
ในฐานะที่ผมเป็นคนทำงานด้านเด็กนะคะ
นายธวัชชัยบอกแบบนี้แล้วก็เคยเป็นอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ก็มีประสบการณ์ค่ะเคยสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้จากเด็กๆที่เคยดูแลมา
ทีนี้ก็ฝากฝากถึงคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ให้ส่งกำลังใจไปให้ฮีโร่ในดวงใจก็คือโค้ชเอกนั่นเองนะคะ
และในโอกาสแรกที่พบโค้ชเนี่ยก็ช่วยบอกเขาด้วยว่าผมเนี่ยอยากกอดเขามากที่สุดในโลก
คือในโลกโซเชียลที่แรกก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะไงคุณมรดีว่าโอ้โหโค้ชเนี่ยต้องเครียดมากๆแน่ๆ
แต่จริง ๆ มันก็มีมุมที่โค้ชเขาก็ยิ้มได้นะ เพราะว่าอย่างใน คลิปเนี่ยหลังจากที่หน่วยซิลเขาไปคุยกับโค้ชเอกก็ยังเห็นรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของโค้ชเอก ค่ะ
แต่อย่างหนึ่งคือกำลังใจนี่ใช้คำว่าถล่มทลายเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้โค้ชเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็อยู่เป็นเสาหลักให้น้องๆอุ่นใจนะคะ ทุกคนติดตามข่าวแล้วก็ส่งแรงใจส่งกำลังใจไปให้ตลอดขอให้โค้ชเนี่ยออกมาได้แล้ว ค่ะ
ขออย่างหนึ่งนะคะว่าอย่าโทษตัวเอง เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
หน้าจอของเราด้วยแล้วก็หลายโซเชียลด้วย
เรียกว่าตอนนี้นอกจากโค้ชเองแล้ว
เจ้าหน้าที่ทุกคนตอนนี้ก็กลายเป็นฮีโร่เหมือนกัน
เพราะว่าก็เหน็ดเหนื่อยกับภารกิจในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
จริงก็ยังมีอีกหลายคน
ที่เราน่าจะยกย่องแล้วก็ให้กำลังใจอย่างสุดซึ้งมากๆเลยอะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เธอไม่ใช่จำเลย
ษ เป็นเพียงคอร์สที่ผิดพลาดคาดการผิด ไม่คิดว่าหลังเข้าถ้ำน้ำท่วมมิด และไม่คิดจะติดนานประการใด ขอโทษที่ทำให้ลำบาก
ขอโทษที่ยุ่งยากและหวั่นไหว
ไม่มีแรงจะเอ่ยพร่ำคำใดมีแต่ความเสียใจสิ่งที่เป็น
ขอบพระคุณที่ทุ่มเทกันสุด
ไม่ได้พักไม่ได้หยุดอย่างที่เห็น
ทุกทุกจุดตรากตรำและลำเคน
ทุกความยากเย็นจะจดจำ
เธอไม่ใช่จำเลยสังเวยโทษ
แต่เป็นโค้ชช่วยชีวิตอยู่ในถ้ำ
ถึงประมาทแต่ความดีที่เธอทำ
จะเป็นความทรงจำในใจคน
จะเป็นความทรงจำในใจคน

ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน
อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ
ก็ลองคิดใครครวนมันคุ้มกันหรือเปล่า
ตัดอกตัดใจบางเถิดนาคนดี
แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ
ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหม

นี้ยังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี
อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม
ทิ้งไว้ในอดีต
วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป
ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา
พรนั้นได้ศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาล
สู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรมในดวงใจ
ให้หายความจาบัน
อย่าหยุดยั้งเพลงนี้มอบให้เป็นกำลังใจกับโค้ชเอก
รวมถึงอาจารย์สุภาพก็ได้แต่งกรอนให้ด้วยนะคะ